ทุกผู้ชมครับเราสำรวจท่าทีของสวนะฮะ
ในกลุ่มที่งดออกเสียงในการโหวตนายกเมื่อครั้งที่แล้ว
มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน
ส่วนใหญ่ยังยืนยันเหมือนเดิมเท่าที่เราเจอนะ

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะฮะ
หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่า
ยืนยันว่าจะปิดสวิตช์ตัวเองเหมือนเดิม
ยืนยันในหลักการที่ว่าสวไม่ควรมีอำนาจในการโหวตเลือกนายก
ต่อให้พรุ่งนี้เป็นชื่อพลเอกประยุทธ์ก็ไม่โหวตให้
อีกเหตุผลสำคัญก็คือพักก้าวไกล
ไม่ยอมถอยเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
แถมสวยังโดนคุกคามจากกลุ่มด้อมส้ม
การแรกเนี่ยก็คือเราได้ปิดสวิตช์ตัวเอง ก็คือเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ปิดสวิตช์
ตั้งแต่ตอนแรกคือเห็นด้วยในหลักการว่าสวไม่ควรมีอำนาจในการเลือกนายก
สมาชิกวุฒิสภานะครับบอกว่าตอนนี้
ภาพใหญ่ของการโหวตเลือกนายกเนี่ย
คือสวไม่ได้ไม่ได้ดูที่ตัวนายกนะฮะ

ทุกคนกำลังทำหน้าที่ปกป้องสถาบัน
แล้วก็สร้างความมั่นคงของรัฐ
ยอมรับว่าในส่วนของตัวเองเนี่ยพลเอกอักณิตบอกว่า
มองข้ามเรื่องว่าใครจะเป็นนายกไปแล้ว
แต่มองเรื่องที่ว่าตราบใดคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา๑๑๒
ยังอยู่ตรงนั้นก็ไม่โหวตให้นะฮะ
และสวทุกคนพร้อมที่จะปกป้องสถาบัน
ยาวนานใครจะมา ล้มล้างนะครับอย่างเช่นเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่
เรามีเป็นสิ่งที่ยึดยืนยึดเหนียวจิตใจเราอยู่มาเป็นร้อยร้อยปีนะ
ถ้าคนมี ความคิดแบบแบบที่ผิดในข้อที่สามผมก็ไม่เอาแล้ว
ส่วนสมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่งนะฮะ
ก็คือคุณปียชัดวันเฉลิมนะครับ
บอกว่าตอนนี้ส่วนตัวยังไม่มีแนวทางในการโหวตขอรอดูที่ประชุมวันพรุ่งนี้ก่อนว่าชื่อของนายพิธาเนี่ย

จากนั้นถึงค่อยพิจารณาแนวทางการโหวตอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องที่สส จะไปแก้รัฐมนุนมาตราสองเจ็ดสองที่พรรคก้าวไกลจะแก้
สวปิยชัดมองว่าจะแก้ไปเพื่ออะไร
ก็สวชุดนี้ใกล้จะหมดวาระอยู่แล้ว

มันยังมีประเด็นเรื่องของว่าโหวตได้หรือไม่อยู่ไง ใช่ไหมคะ

ข้อสี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมันต้องผ่านประเด็นนี้ไปก่อน

เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดว่าคำตอบแรกยังไม่ผ่านแล้วเราไปคิดถึงคำตอบที่สอง

ท่านก็สงวนท่าทีในการตอบคำถามของสื่อนะครับ
อย่างเช่นพลเอกนา วินดำริ การนะ ครับยังไงก็ โหวต
พอถามเรื่องนี้ท่านก็ถามกลับสื่อบอก

แล้วก็บอกให้รอดูในที่ประชุมวันพรุ่งนี้

คุณกล้านรงจันทิกสมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่งนะครับ
นี่ อาจารย์อดีตปปชนะฮะ

พลเอกเทพพงศ์ทิพย์จันทร์
ประชุมสมาชิกวุฒิสภาวันนี้เสร็จ

พลตำรวจเอกชัชวานสุขสมจิตหนึ่งในสว วันแรกรอบแรกท่านไม่ได้มาประชุม
วันนี้ท่านก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนเหมือนเดิมนะฮะ